สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทิพย์เด้อค่ะ
เบอร์สามสิบสองค่ะ ค่ะคุณแม่ เลือกหนูได้เด้อค่ะ
การเมืองทำให้คนเลือกพักแต่น้องดาวน่ารัก
เรื่องน้องดาวนะคะวันอาทิตย์นี้ สวัสดีอย่างจริงจังค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราค่ะวันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ
สิบแปด พฤศจิกายนค่ะการเมืองท้องถิ่นกลับมาคึกคักนะคะ
อย่าลืมมาเลือกน้องดาวหน่อยนะคะแต่ก่อนที่จะออกไปเลือกตั้ง
ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยแตกต่างกันมาก
ภาคอีสานภาคกลางไม่น่าจะมีปัญหาหรอกค่ะออกไปเลือกตั้ง
แต่ภาคใต้เนี่ยคิดหนักนิดนึงนะคะเอานี่คือ
นี่คือกลุ่มฝนที่อาจจะเกิดขึ้นเอาณวันนี้แต่ณวันนี้กับวันอาทิตย์
ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะฝนตกหนักต่อเนื่อง
ตอนนี้มีฝนก่อตัวขึ้นที่อ่าวไทยจะเข้าหนักเลยนะคะ
ช่วงจังหวัดเพชรชบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราธานีไปจนถึงนครศรีธรรมราช
ฝนภาคใต้วันนี้นะคะตกทั้งวันแล้วค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงนับตั้งแต่ช่วงเวลานี้ไปจนถึงช่วงเย็นเลยนะคะ
ตกทั้งวันตกหนักตกนานอ้าวเตือนต่อเนื่องค่ะ
น้ำท่วมฉับพลันดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ลักษณะที่เกิดฝนแบบนี้เกิดจากลมมรสุมประจำฤดูที่มีกำลังแรงขึ้น
ต่อเนื่องจากลมหนาวนั่นเองส่วนคลื่นค่ะ
ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะเพราะฝนตกหนักคลื่นมันก็สูงตามไปด้วยค่ะ
อ่าวไทยและอันดามันสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลยนะคะ

ช่วงนี้ลมหนาวเขากำลังแรงนะคะ
ไม่ย่อหย่อนเลยและไม่ถอยไปไหนด้วยค่ะ
ดูแบบไหนนะคะลักษณะของเส้น
เส้นแบบนี้นะคะมันจะมีความถี่
ความถี่แบบนี้คือเขามากำลังแรงเลยค่ะ
ภาคอีสานค่ะจุดแรกที่ลมหนาวเข้ามาถึง
โอ้โหช่วงเช้าเนี่ยอากาศประมาณ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสเลยนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะจะเห็นจากความเขียวเนี่ย
เริ่มมาแล้วนะมาถึงภาคกลางแล้วนะคะ
นั่นแสดงว่าช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็น
เราจะได้สัมผัสอากาศเย็น
ดิฉันขอใช้คำว่าเย็นเย็นเท่านั้น
เปิดหน้าต่างออกมาค่ะปิดแอร์ค่ะ
แล้วมาสัมผัสอากาศความเย็นที่แท้จริงที่ไม่ใช่แอร์กันหน่อยนะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะทำให้เรายังคงเป็นห่วงนะคะ
ในภาคต่างที่เขายังคงมีน้ำท่วมขังนะคะ
เพราะว่าบางพื้นที่ก็ต้องยอมรับว่ายังคงมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ
นี่คือพื้นที่เชิงเขาค่ะ
ของในพื้นที่หลายตำบลที่สามร้อยยอดเพชรชบุรี
โอ้โหคุณผู้ชมน้ำยังคงท่วมขังอยู่เลยนะคะ
ตำบลไร่เก่าตำบลไร่ใหม่ตำบลสาลาลัย
สวนปามสวนมะพร้าวนากุ้งชาวบ้าน
ถูกน้ำท่วมไปหมดเลยค่ะและตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดด้วยนะคะ
ประชาชนในพื้นที่เขาก็เตรียมรับมือน้ำท่วมเพราะคาดการณ์กันว่าเดี๋ยวน้ำมวลใหญ่
จะลงมาท่วมในพื้นที่อีกส่วนที่บึงกาฬค่ะอากาศกำลังดีเลย
และตอนเช้ามีหมอกลงและหมอกลงแบบนี้ค่ะ
ผักโตดีดีค่ะลำต้นเนี่ยอวบเลยใบก็ใหญ่เก็บขายราคาดี
นี่คณะคณะคณะคณะไม่ใช่แม่คณิ้งนะแต่ว่ามันเป็นไอน้ำตอนช่วงเช้าเนี่ยค่ะ
ผักกาดผักชีและช่วงนี้ออเดอร์ของกลุ่มคนรักสุขภาพ
จองทุกวันแม่ค้าเขาก็บอกเอาจองมาฉันก็มีขายทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ
วันอาทิตย์นี้นะคะที่จะออกไปเลือกตั้งเนี่ยโอ้โห ภาคใต้เนี่ยอาจจะต้องพกร่มกันหน่อยนะคะรวมถึงเช็คสภาพอากาศแบบวันต่อวันว่าเราจะออกไปช่วงไหนดีถึงไม่เจอฝน
เลือกน้องดาวด้วยค่ะ สามสิบสอง สามสิบสอง อ้าว อ้าว รถแห่ไปโลสามสิบสองค่ะ สามสิบสอง ค่ะ สวัสดี